อีกนานไหม

ไม่มึงจะนั่งอู้อีกนานไหม
จะนั่งอู้อะไรคนไม่ใช่ซอ

นี่เป็นไงเจ๊ ดู

พอๆกับตะกี้เลย เล่น iPad เหรอ เล่น iPad เหรอ ฮะ ไม่เล่นเครื่องคิดเลข
นี่นี่นี่อย่ากบเกลือน

ตื่นมาง่วงเลย

ก็ถามที่ฝันว่าไง อ๋อ

น้านี่ต้องผ่าสมองเอาสมองออกแล้วมั้งเนี่ย
น้าปัดลงมาทำไม โอ้ย โอ้ยโอ้ย

มึงฝาดเลยนะฝาดเลย ฝาดใช่ไหม

เอาโอ้โหเอาอีกแล้ว
น้ากวาดเลย กูสะบัดให้
มึงสะบัดทำไมเนี่ยนะ จะมึงจะกูมึงจะเคารพกูไหม
เนี่ย เอ้า ผมเคารพมึงนะนะ เฮ้ย ใครเดินตลกตลกเงี้ยชาลีแชปปินเหรอ ดูดิเดินตลกตลก ไม่ ใครอะ นี่คือจงกรมอยู่แน่เลย โอ้

หมดกลมก็เมาตายสิ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออกไปคู่กันซะไป
เป็นไรในวันนี้นุ่งขาวห่มขาวเสีย

ผมก็เลยตั้งใจว่าจะไป

พุทธังเอาพตังมาใส่ตู้

เอ้าแล้วทำไมมึงไม่เรียนให้จบเล่า
นี่พ่อแม่อุตส่าห์ส่งให้เรียนแล้วเราไม่จบอะ

พุทธังเอาตังมาใส่ ไม่ใช่พุทธังอยู่ที่ไหน

สุดยอด นี่ เข้าวัดบ่อยใช่ไหม

เอ้ามึงไม่เอาสีมาทาแล้ว
เนี่ยถ้ามึงไม่ใส่ชุดขาวมาปัญหาก็ไม่เกิดหรอก
ก็จะไปทำบุญนั่ง

ทหารเดินผ่านเหรอ ถูก

จะไปวิปัสสนาแล้วก็ กินมังสวิรัติครับ

กินหอย แล้วมากินพวกมัน อ๋อ

ไปออกออกไปโอ้ย ไป
พี่บอลนั่นลูกค้านะ ลูกค้า ฮะ อ๋อ
น้ำตาลที่ไหนแล้วสี ขาว สี ขาว

หนูขอโทษ หนูจะไม่เล่นแบบนี้นะหนูขอโทษ
แต่ผมเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบกิน
ผักอะครับ กินเห็ดฮะ ชอบกินอะไรอะ กินได้ทุกเห็ดเลย
ไหม เออ ได้ทุกเห็ดเลย ถือว่าเราช่วยเขาได้บุญ ส่งเสริมคนเขาบอกบวชเนี่ยได้บุญแล้ว
แต่ถ้าบอกบุญคนอื่นนี่จะได้บุญมากกว่า

นี่

เห็ดอะไรตามองไม่ชัดฮะ เห็ดฟาง อ้าวมึงเอาไปซะไป เดี๋ยวผมเอาอันนี้เลยฮะ ของน้าดีกว่านี่เห็ด

ราคาถูกที่สุด แสดงว่าหนูเยอะ เอาแล้ว
ใช่ไหมฮะ หูหนู มึงรู้ได้ไงอะ แม่กดดันเลย
เห็ดนางฟ้า เออนี่ดีกว่า
เห็ดนางฟ้า บำรุงสายตาและ ก็รามันต้องมี
มุดดิต้องมีมุดด้วยต้องมีมุดด้วยดิเหอฮะ
เนี่ยเขาหยิบมามีมุกหมดเนี่ยหูเยอะเนี่ย

เฮ้ย มันจะแต่งงานได้ยังไง

ไม่แต่งงานคุณบ้าหรือเปล่า

แล้วเห็ดสามแบบเนี่ย มีอะไรบ้างบอกดิมีอะไรไม่
ต้องทวนด้วยเหรอ มีเห็ดหูหนู เออ

เป็นฟาง

เห็ดสามแบบนี้แบบไหนราคา

กว่าจะรู้ว่าโจทย์ข้อแรกของคุณแซนด้าคืออะไร
เล่นเอาแก๊งป่วนเกือบงอนกันจริงจังแล้วนะครับเนี่ย
แต่ตอนนี้ที่ไม่ต้องรอคือคำตอบสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน
เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
ใครรู้บ้างว่าอาหารแช่แข็งเจ็ดดากอนสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
ฮะเก๋าไส้กุ้ง สิบแปด กรัม สิบสอง ชิ้นต่อแพ็ค
ขนมจีบหยกไส้หมู สิบหก กรัม สิบห้า ชิ้นต่อแพ็ค สาม หมูพันสาหร่าย สิบห้า กรัม สิบห้า ชิ้นต่อแพ็ค กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบ
พร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวีหรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้า
คอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
แสงตะวันสาดส่องทะลุผิวเมฆเป็นสีทองผ่องอำไพ
แม้แต่โรงผีอันพังผูกก็ไม่อาจจะระบุชื่อของเขาได้

นะ ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด

เออ มันร่าง เหมือนน้ำตา ขึ้นเล่นเป็นปะเนี่ยนะเบิร์ด

แม้กับข้าพเจ้าผู้ภาคก็ไม่ทราบว่าไอ้ชาติหมานี่เป็นใคร